กัมพูชาเพิ่งมาอยู่ประเทศไทยมาช่วยแม่ทำก่อสร้าง
แม่หนูไปงมหอยนะหอยขมอะหอยจุ๊บอะ
ปรากฏว่าเข้าไปในท่อระบายน้ำคุณผู้ชม

เธอออกไม่ได้จมน้ำเสียชีวิตเลยครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองน้ำริมถนนบายพาสสาย
สามสิบหกอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยทีมนักประดาน้ำมูลนิธิสว่างพรกุศลระยอง
นี่ท่อนี้ท่อนี้นะครับ

หญิงสาวชาวกัมพูชาอายุสิบเจ็ดเอง
จมน้ำเสียชีวิตติดอยู่ในท่อระบายน้ำขนาดกว้างหนึ่งเมตรครับ
ทีมนักประดาน้ำใช้เวลา ยี่สิบ นาทีถึงนำศพเธอออกมาได้จากท่อระบายน้ำ

จากการสอบสวนเพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายกับเพื่อนสามคนมาหาหอยขมมางมหอยขมในหนองน้ำระดับความลึกประมาณเมตรหนึ่ง
เพื่อจะหาหอยขมนี่ยังอยู่เลยดูดิ ได้เยอะ

แต่ระหว่างนั้นผู้ตายเนี่ยมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำนะครับ
ซึ่งปลายทางมันไม่มีทางออกคุณผู้ชมนะครับ
เพื่อนก็เลยโทรแจ้งนะให้แม่ของผู้ตายรู้
แล้วก็แจ้งทีมกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
แม่ของผู้ตายทำใจไม่ได้สิครับใครทำทำใจได้ลูกตาย
ทำใจไม่ได้ฮะร้องไห้ตลอดเวลาเลยนี่เป็นลมไปเลยนะครับ
ลูกสาวเพิ่งจะมาจากกัมพูชาได้ครึ่งเดือน
ตั้งใจจะมาช่วยทำงานก่อสร้าง
ก่อนเกิดเหตุมาบอกแม่แม่หนูไปหาหอยนะ
เธอก็ไม่คิดว่าจะเป็นการคุยและเห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายครับ
โอ้สงสารลูกมากแม่คิดว่าสงสัยลูกทรมานแน่เลยก่อนตาย
อยู่ปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันปิดด้วยตะแกงเหล็ก
คาดว่าผู้เสียชีวิตนะครับพยายามจะหาทางออกจากท่อ
แต่มันไปติดกับตะแกงเหล็กนะครับ
โอ้ก็หมดแรงแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตครับ
อ้าวใครจะไปหาหอยหาปลา

ว่าไอ้ท่อที่จะมุดเข้าไปอะนะปลามันชอบไปซ่อนอยู่ก็จริงกันแหละ
ดูสิไอ้ตรงตรงนี้เปิดไอ้ตรงท้ายเปิดหรือเปล่า

โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยครับไม่น่าเลย ค่ะ สงกรานต์ที่ผ่าน